เรายังตามกันต่อนะครับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
โครงการเราไม่ทิ้งกันได้รับเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือน
แล้วก็โครงการเยียวยาเกษตรกรด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้ก็ต้องเน้นย้ำแล้วก็บอกกันอยู่ตลอดนะคะ
คุณผู้ชมว่าตั้งแต่สิบแปดก็คือตั้งแต่เมื่อวาน
ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ไม่ต้องไปที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนจุดในการรับเรื่องร้องเรียน
ไปที่สาขาของทั้งสามธนาคารของรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นออมสินกรุงไทยแล้วก็ทกศ.
ทีนี้เมื่อวานคุณสืบสกุลบรรยากาศวันแรก
ของการที่ประชาชนเดินทางไปร้องทุกข์
ไปเรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยาที่ธนาคารนี่เห็นไหมคะ

ใช่ค่ะแต่บรรยากาศพูดถึงภาพรวมนะ
วันแรกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี
ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเพราะว่าแต่ละสาขาของทั้งสามธนาคาร

ใช่นะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดก่อนหน้านั้น
ก็ได้ไปยื่นเรื่องร้องทุกข์ไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดไว้บ้างแล้ว
และคราวนี้ก็ยังมีกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา
ก็ต้องตามทวงสิทธิ์กันต่อนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ
ก็พูดถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท

บอกว่าตอนนี้มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดสิบห้าล้านคน
แล้วอาทิตย์นี้จะจ่าย สิบสี่ล้านห้าแสนคน
ส่วนที่เหลืออีกประมาณ ห้าแสนคนจะทยอยจ่ายจนครบต่อไป
ใช่นะครับเพราะสัปดาห์นี้ก็มีกำหนดการจ่ายคือเมื่อวานนะจ่ายก็ สองแสน คน

แล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมพรุ่งนี้ก็จ่ายอีก สี่แสนคนนะครับ

คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะแต่ชื่อบัญชีของท่าน
ยังไม่ตรงกับชื่อสกุลของท่านเองนะครับ
จำนวนหนึ่งล้านคนก็มีการแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว
ได้รับเงินโอนสำหรับวันนี้นะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่น คน
ส่วนอีก สี่แสนสามหมื่น คน
ขอให้ท่านโปรดไปผูกพร้อมเพลย์โดยเร็ว
นี่กระทรวงการคลังพูดถึงกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มนี้
กลุ่มที่สองคือกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ

หากผ่านเกณฑ์ก็พร้อมโอนเงิน
หรือว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะพิจารณาแนวทางในการเยียวยาที่เหมาะสม
และกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่ได้รับการตรวจความซ้ำซ้อน
กับการเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร
และพบว่าท่านผ่านเกณฑ์ได้รับเงินในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ก็จะได้รับเงินวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าทกศ.
บรรยากาศเมื่อวานคุณผู้ชมที่เป็นวันแรก
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็เน้นย้ำว่าสามารถไปร้องเรียนเรื่องเงิน ห้าพัน บาทได้เนี่ย
จนถึงสิ้นเดือนคือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่ทบทวนสิทธิ์เรื่องนี้จบแล้ว
แล้วก็สามารถดำเนินการแล้วเสร็จได้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนเรื่องของภาพรวมการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้น
นายธนกรก็บอกว่าแม้ในช่วงแรกจะติดขัดบ้าง
แต่ก็สามารถจ่ายเงินได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย
ดูเรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกรบ้างนะฮะ
เงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะคะก็มีประชาชนเดินทางมาเบิกเงินที่ธนาคาร
แล้วก็เมื่อวานนี้นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็มีการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองด้วยนะคะ

เพราะว่านายธนกรเลขานุการของรัฐมนตรีคลัง
บอกว่าเดี๋ยวรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่เอง
สำหรับเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ
ก็ตอนนี้สรุปภาพรวมกันหน่อยนะครับ
มีคนขึ้นทะเบียนแล้ว แปดล้านสี่แสนกว่าคน
คัดกรองไปแล้ว เจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าคน
แล้วก็มีการคัดกรองความซ้ำซ้อนกับ โครงการอื่นอย่างเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ข้าราชการบำนานข้าราชการประจำแล้วก็ประกันสังคม
ทำให้เหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์
ในการที่จะถูกตรวจสอบว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกร
แล้วก็จะมีการโอนเงินคือตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็วันที่ สิบแปด พฤษภาคมคือเมื่อวานนี้
และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะโอนเงินให้กับหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรทั้งสิ้น สามล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน

ที่เหลือก็อีกสามล้านกว่ารายจะมีการคัดกรองอีกครั้งในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมยังมีอีกสี่กลุ่ม
ที่ดิฉันก็เข้าไปดูในเพจของไทยคู่ฟ้า
เขาบอกว่ารออีกนิดนึงรัฐกำลังเร่งพิจารณาช่วยเหลือ
กลุ่มที่ว่ามีกลุ่มเปราะบางก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด
ผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการอันนี้ สิบสาม ล้านคน
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยสองล้านสี่แสนคน

ใช่แล้วก็กลุ่มที่สามที่คุณสืบสกุลรายงานไป
กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่สี่คือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบ

อันนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาเยียวยาช่วยเหลืออยู่นะคะ
ครับจะให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะฮะที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ